เรื่องของเศรษฐีหน้า ใหม่ยังไงซะวันนี้เราก็ต้องนำเสนอกันหน่อย ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาก็มีคนที่สมหวังกันไปเยอะ
ซึ่งหน้าตาของเศรษฐีหน้าใหม่ หันมา

ไปดูกันว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงฮะ

ยิ่งใหญ่ตระกาลตาขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะฮะ
ส่วนคนแรกเราจะไปดูกันเลยกับคนนี้

เป็นชาวตำบลปากกราน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เธอนั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง

โอ้โหยิ้มสวยอย่างเงี้ย เอาไปถามเธอกันหน่อยละกันว่าเอ๊ะไปซื้ออะไรยังไงแล้วไป
รู้ได้ไงว่าถูกรางวัลนะจ๊ะคือเธอน่ะไปซื้อมาแล้วกับเลขนี้แล้วช่วงของการประกาศผลรางวัลเนี่ยเธอบอกว่า
เธอไปที่วัดท่าการร้อง

ก็ไปธรรมดาเนี่ยไม่ได้ไปไหว้พงไหว้พระอะไร

คือเธอเนี่ยชอบลิเก

ข้างกำลังกระซิบคุยกันคุยกันกระหนุงกระหนิงกัน
บอกว่าเฮ้ยรางวัลที่หนึ่งออกแล้ว

ท้ายเนี่ยศูนย์ศูนย์หกเธอก็เอ้าเฮ้ยศูนย์ศูนย์หกเลขนี้มันคุ้นที่เราซื้อเอาไว้
เพราะฉะนั้นก็เลยหันไปถามอีก

พี่คะพี่คะแล้วไอ้เลขหน้ามันออกอะไรคะ
เลขหน้าเหรอน้องก็นี่เลยสามแปดเจ็ด

จริงเหรอคุณโอ้โหดูลิเกอยู่ดี

ถูกรางวัลที่หนึ่ง แบบนี้นะตกใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ค่ะ โอ้โห
เธอก็เล่าถึงที่มาที่ไปของการไปซื้อเลขนี้
มันมีที่มาที่ไปว่าเธอนั้นฝัน

ผมว่าไปฟังจากปากคุณกมลวันกันดีกว่าครับ
แต่ใจคิดว่าเพราะว่าฝันเห็นคนตายเหมือนที่บ้านอะ
เหมือนน้ำท่วมแล้วมีศพลอยน้ำมา

แต่คิดว่าชอบซื้อเนี่ยไอ้ศูนย์หกหกอะไรเนี่ย ก็เลยหยิบมาเลย
ชอบชอบเลขนี้แล้วทีนี้พอฝันแล้วก็อย่างที่บอก
มันเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะคือถ้าฝันแล้วเนี่ย
เขาว่ากันแบบนี้ว่าถ้าฝันเห็นคนตายจะต้องตีเป็นเลขเลข
ด้วยความที่แกตีเลขเป็นเลขนี้แล้วคงจะชอบถูกใจเลขหกด้วย
ก็เลยศูนย์ศูนย์หก โอ้โห เอาละเอาละ โอ้โห
พอได้รางวัลที่หนึ่งมาแบบนี้ก็เปิดเผยต่อถึงแผนการต่อไป
ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรเธอก็บอกว่าก็จะเก็บเอาไว้นะครับ
แล้วก็จะเหลืออีกส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อนลูกสามคน
จะได้เล่าเรียนหนังสือกันไปแล้วก็นอกจากนี้จะไปทำบุญตามวัดต่างด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่แหละฮะแม่ยก ถูกรางวัลที่หนึ่งกลาง งานแสดง ลิเก
แปลว่าคุณพี่เนี่ยชอบดูลิเกคุณพี่ชอบดูลิเกใช่ไหม
หนูร้องได้จะไปร้องให้ฟังที่บ้านเลย
พี่เขาคงบอกว่านอกจากร้องแล้วให้เลขด้วยได้ไหม

อยากจะมีแม่ยกสักคน

โอ้โหคุณนี่ได้โอกาสไม่ได้เลยนะ
ก็เห็นคุณพี่เขาชอบดูลิเก
เลยอยากเป็นนางเอกลิเกกับเขาบ้าง